ทุกผู้ชมครับมีครอบครัวหนึ่งมาร้องขอความช่วยเหลือกับทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะฮะ
เขาบอกว่าคดีเนี่ยเป็นเดือนแล้วมันไม่คืบหน้าเลย
ถูกทหารยศพันเอกเนี่ยขับรถไล่ยิงระยะทางสิบกิโลเมตรได้
ต้องหนีตายด้วยการขับรถเข้าโรงพักนะฮะ

แล้วก็แจ้งความไว้แล้วที่สพตาดโตนที่สกลนครนะเหตุเกิดที่สกลนคร

แต่คดีมันไม่คืบหน้า นะ แจ้งความมานี่ฮะเดือนกว่าแล้วนะครับ
คือถามว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น
คือรถคันนั้นเนี่ยโมโหที่ถูกเขาเนี่ยขับรถปาดหน้านะครับ
นี่คุณกังวานนะฮะอายุห้าสิบสามปีนะครับ
นี่รอยกระสุนปืนเห็นไหมถูกยิงเข้าประตูเบาะหลังคนขับเนี่ยฮะ

สองนัดฮะประตูฝั่งหลังคนขับ

ก็เลยมาร้องขอความช่วยเหลือทางคดีจากทนายตั้มนะฮะ
คุณกังวานบอกว่าคนที่ก่อเหตุเป็นทหารยศพันเอกนะครับ
ขับรถไล่ตามเขาแล้วก็ไล่ยิงเนี่ยระยะทางสิบกิโลเมตรได้
จนต้องพาภรรยากับลูกชายสองคนนะครับที่วันนั้นไปด้วยกันเนี่ย
หนีตายเข้าโรงพักนะฮะแล้วแจ้งความไว้ที่สพตาดโตน

แถมตำรวจนะฮะที่นัดมาเจรจากลายเกลี่ยเนี่ย
ยังเหมือนกับจะพยายามเคลียร์ให้ทหารพ้นผิด
ก็เลยอยากขอความเป็นธรรมในคดีนี่ภาพวันเกิดเหตุ
เขาบอกกระสุนเนี่ยลูกเขานั่งอยู่เบาะหลังอะ

แล้วที่สำคัญตอนเกิดเหตุก่อนที่ลูกเขาจะลุกขึ้นนั่งเนี่ยนะ
ลูกเขานอนหลับอยู่ฟุบอยู่กับเบาะ
แล้วเขาเรียกลูกให้ตื่นมากินข้าว
ถ้าเกิดกระสุนพุ่งเข้ามาแล้วเป็นจังหวะโดนเขาพอดีเนี่ย
ตำแหน่งหัวเลยนะตรงนั้นน่ะ ใช่
คุณกังวานบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสองมกราคมนะครับ
วันนี้สิบกุมภาพันธ์แล้ว สองมกราคมวันนั้นเขาขับรถนะฮะ
โตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีดำนะครับขับจากชนบุรีไปเที่ยวปีใหม่
ไหว้พระทำบุญที่สกลนคร ไปกับภรรยาภรรยานี่นั่งหน้า ข้างกับคนขับ
แล้วก็ลูกชายสองคนนะครับอายุสิบขวบกับเจ็ดขวบนั่งอยู่เบาะหลัง
ขากลับตอนนั้นจอดติดไฟแดงอยู่ ก่อนถึงแยกตาดโตนนะฮะ
ถนนสกลนครกาลสินในพื้นที่อำเภอเมืองนะฮะสกลนคร
มีรถเก๋งสีดำซึ่งเป็นรถของคู่กรณีมารู้ก็คือตอนหลังเนี่ย
เป็นอาจารย์สอนโรงเรียนเสนาธิการทหารบกยศพันเอกนะฮะเป็นทหาร
จอดอยู่ด้วยกัน พอสัญญาณไฟเขียว คุณกังวานบอกผมก็ขับรถ
แซงหน้ารถคู่กรณีขึ้นไป ซึ่งอาจจะทำให้เขาไม่พอใจ
ว่าเออถูกปาดหน้าแซงหน้า จากนั้นก็ถูกขับรถเนี่ยไล่ตาม
คุณกังวานบอกตอนนั้นก็เลยเปิดกระจกรถเพื่อให้ภรรยาถ่ายรูป
เอาไว้เป็นหลักฐาน ซึ่งตอนที่สังเกตไปที่รถของคู่กรณีเนี่ย
เห็นว่าฝั่งนั้นเองก็มากับครอบครัวนะ มีภรรยา แล้วก็มีลูกชาย
อายุแค่สองขวบได้มั้งนั่งอยู่เบาะหลังรถด้วย
แต่คู่กรณีก็ยังไม่หยุดนะฮะนี่อันนี้คุณกังวานเขาบอกนี่คือรถของคู่กรณีเขา
คู่กรณีเนี่ยขับรถไล่ตามแล้วคว้าปืนขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ยิงใส่รถของคุณกังวาน
กระสุนเนี่ยเข้าประตูหลังนะฮะฝั่งคนขับนะฮะด้านขวา
ซึ่งลูกชายสองคนของคุณกังวานเนี่ยเขานั่งอยู่ เคราะห์ดีที่ตอนนั้นเนี่ยกระสุนไม่ถึง
โอ้โหจุดที่ลูกชายนั่งอยู่นะครับแล้วถ้ากระสุนมาถึงเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ
เพราะว่าก่อนที่ลูกจะลุกขึ้นเนี่ยตอนนั้นลูกเนี่ยนอนหลับอยู่
แล้วเพิ่งปลุกให้ลูกเนี่ยลุกขึ้นมากินข้าว ไม่อย่างนั้นเผลอ
กระสุนนี่เข้าหัวลูกไปแล้ว เพราะตำแหน่งที่กระสุนปืนมันเจาะเข้ามาเนี่ย
มันเป็นจุดที่ลูกชายเนี่ยนอนอยู่พอดี นี่นะฮะ จากนั้นก็เลยพาครอบครัวเนี่ยขับรถหนีตายนะ
แล้วก็ให้ภรรยาเนี่ยโทรแจ้งตำรวจ เพื่อให้สกัดจับคนร้ายนะครับ
ซึ่งตำรวจก็ไล่ตามให้นะฮะแล้วคู่กรณีเนี่ยก็ถูกพาตัวมาโรงพัก
ตำรวจก็ให้เจรจากลายเกลี่ยกันแต่คู่กรณีเนี่ยเขาไม่ยอมรับผิด
แถมยังขู่บอกจะฆ่าให้ตายเป็นการขู่ต่อหน้าตำรวจด้วย
อันนี้คุณกังวานเขาบอกนะ นี่วันนั้นนี่แคล้วคลาดมาได้บอกสงสัย ค่ะ
พระที่ห้อยคอคุ้มครองหลวงปู่ทิมหลวงปู่ทวดหลวงพ่อหมึกนี่นะฮะ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับภรรยาคุณกังวานบอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ย
ที่เขาหนีตายไปโรงพักแล้วแจ้งความด้วยเนี่ยนะฮะตำรวจก็ตามตัวคู่กรณีมาได้นะครับ
เจอกันที่โรงพักคู่กรณีก็ยังพูดจาไม่ดีมีอารมณ์ฉุนเฉียวต่อหน้าเจ้าหน้าที่ด้วย
คือถ้าเกิดจะมองว่าตัวเองเป็นทหารเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยความจริงแล้วยิ่งเป็นทหารเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
ก็ต้องมีความใจเย็นไม่ใช่เหรอ แล้วมาก่อเหตุกับประชาชนแบบนี้ได้ยังไง นั่นน่ะสิคะ
เราอย่างเดียวให้เราเราพยายามจะหนีเราอยู่ข้างหน้าเขา ทีนี้ผมพยายามจะปาดออกข้างเขาก็พยายามตามผมทีนี้ผมขับรถเร็ว ก็ตาม เราเข้า ซ้ายเราก็เข้าซ้าย เขาเราเรา ออกฝา เขาก็เบียดออกฝา เหมือน พยายาม จะตามฆ่าผมให้ได้อะเหมือนกับไม่เป็นธรรมเราเข้าซ้ายเขาก็เข้าซ้ายก่อนจะกินข้าวอะค่ะ ทีนี้พอเราเข้าเลน จักรยานไปเขาก็เขาก็ขับขนาบข้างยิงเลย
เหมือนกับเขาเอาทหารมาคุยเนี่ยเดี๋ยวเขาเพื่อบัดเบี่ยงไป
ผมก็ได้รับปากนะบอกว่าถ้าเขาไม่เคลียร์ผมก็ต้องออก นะฮะ
ถ้าเขาไม่มาเยียวยาดูแลให้ผมเพราะคุณพยายามฆ่าผมทั้งสี่ชีวิตลูก
นิดเดียวที่ว่าผมจับดึงขึ้นมาถ้าผมไม่ดึงลูกผมขึ้นมา
คือกลางหัวลูกผมทั้งสองคนกำลังนอนอยู่ข้างล่างอยู่
ลอดตรงหัวตำแหน่งของลูกผมนอนพอดีเลย
นี่ฮะคือทางคุณกังวานเขาบอกว่ามีคนโทรมาเคลียร์บอก
อย่าเพิ่งเป็นข่าวเลยนะแต่นี่มันเดือนกว่าแล้วนะ
ก็เลยต้องมาขอความช่วยเหลือจากทนายตั้มนะฮะ
ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิ
ทีมงานทนายประชาชนนะครับบอกว่าหลังจากที่ ผู้เสียหายเข้ามา
ว่าอีกไม่เกินสัปดาห์แล้วไม่เกินสัปดาห์หน้าเนี่ย เดี๋ยวจะส่งฟ้องกันได้นะครับโดยจะเรียกทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาเจรจากลายเกลี่ยกันอีกรอบนึง ตอนนี้กำลังรอผลตรวจเขม่าวดินปืนแล้วก็วิถีกระสุนอยู่
จากนั้นจะส่งฟ้องอายการเพื่อให้ส่งฟ้องศาล
ซึ่งในชั้นพนักงานสอบสวนไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะครับอ่า
ซึ่งถ้าฝากขังเนี่ยจะต้องประกันตัวด้วยวงเงินสองแสนบาทนะฮะ คู่กรณีเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเขาอ้างว่า
ถ้าเกิดเขาจะให้ค่าเสียหายชดเชยอะไรต่างนานาเขาจะจ่ายแค่ค่าซ่อมรถที่เสียหายนะฮะ
ค่ะที่ว่ากระสุนมันเจาะไปสองรูอะโอ้โหอ่าอันนี้ทนายตั้มบอกว่าทางฝั่งคู่กรณีเนี่ย
ทหารยศพันเอกคนนี้เนี่ยเขาบอกก็ไม่มีใครตายเนี่ย โอ้โห แต่ทางฝั่งผู้เสียหายเขาบอกเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันนะ
เออแล้วที่สำคัญอันนั้นคือทางแพ่งนะค่ะแต่ทางอาญาเนี่ยเขาไม่ยอมความด้วย
เขาอยากให้ได้รับโทษทางกฎหมาย
คุณลุงที่เขามาเขากลัวไม่ได้ความเป็นธรรมเนี่ยเพราะว่ามันมีทหาร นะ ครับ
เข้าไปคุยกับลุงว่าประมาณว่าอะไรนะ เออมันบอกว่าเขาจะเคลียร์แค่ค่าเสียหายในรถเท่านั้น
ทั้งพวกผมไม่ได้ถูกยิงไม่ได้ บาดเจ็บอะไรคือว่าตรงนั้นเขาจะไม่รับผิดชอบ
อ่าก็เขาบอกว่าบอกไม่มีใครตายอะไรใช่ไหม ใช่ใช่ครับบอกไม่มีคนตายคุณไม่ได้เสียหายถึงขั้น
เสียชีวิตก็ เออก็เอากระเช้ามาให้เหรอ ใช่เอากระเช้าเล็กๆอันแต่ผมไม่รับ
ก็เรื่องราวมันก็เป็นเป็นอย่างนี้นะครับก็คือสรุปแล้วไม่รู้จักกันมาก่อนนะ
เหมือนที่คุณลุงเขาบอกเนี่ยค่ะต้องให้มีคนตายก่อนหรือยังไงนั่นสิคะ
ทางคุณลุงเขาแจ้งไปเนี่ยคือพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะฮะ
ขอแจ้งข้อหานักเลยนะครับแล้วเรื่องการพาอาวุธปืน
เรื่องการยิงปืนด้วยนะครับ ทางสพตาโตนบอก
ไม่เกินสัปดาห์หน้าเดี๋ยวคดีคืบหน้าแน่